รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตลูไม่เข้าใครออกใครครับ
ปกติเปิดรายการมาจะต้องแบบว่า
โอ้โหเรื่องมูวันนี้มีอะไรเรื่องที่ไหนผีใครโดนหลอกลงของลงของ
ไม่รู้ว่าวันนี้รายการมันจะผิดคอนเซ็ปต์หรือเปล่า ทำไม
แขกรับเชิญสนิทกับคุณสนิทกับมดดำ เป็นคนอารมณ์ดี
เขาบ้าบ้าบ่อ

เขาบอกเขาเล่นละครกับคุณ

เรื่องราวของการที่เขาอยากจะมีลูกแต่เขาก็ยังไม่มีสักทีนะครับ
วันนี้เขาติดต่อมาเป็นเพื่อนผมเองอยากจะมาในรายการ

ติดต่อมาทางเฟซบุ๊คแฟนเพจป่ะฮะ

บอกอยากเจอกับอาจารย์ลักษณ์มากวันนี้

คุณก๊อฟเบญจพลช่วยอรุณครับ

คุณจะพูดอย่างนี้กับในห้างผมนะฮะ

ชีวิตคุณเคยมูอะไรกับเขาบ้างผีสางนางไม้เคยเจอเขาบ้างไหม
เพราะผมเคยมีผีเป็นผัวครับ

สวัสดีอย่างเป็นทางการ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้จักคุณก๊อฟมานานมากเป็นอดเป็นสิบสิบปีแล้ว

แต่ผมไปทำอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่กินข้าวกินข้าว

เรื่องราวของคุณพ่อคุณ นะฮะเห็นบอกว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสีย ครับ
มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า
ไม่ใช่คุณพ่อก่อนก่อนพ่อเสียคุณพ่อเสียไปแล้ว

แล้วก็เขียนบทภาพยนตร์ทำทุกอย่าง

ต้องต้องรับพ่อครั้งสุดท้ายกลายเป็นมาในโรงมาทาง
เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่ามันเด็กวัยรุ่นมันก็แบบว่ายังทำใจ
ไม่ได้ เออพุ่งพล่าน พลุ่งพล่าน
อายุเท่าไหร่คะ ตอนนั้นประมาณน่าจะยี่สิบเอ่อยี่สิบเอ็ดประมาณนี้ เข้าวงการยัง

แล้วก็ก่อนพ่อเสียเราก็เหมือนเรารับปากพ่อไว้ว่า
เราเราจะช่วยพ่อทำหนังเต็มตัวแล้วนะ
เพราะว่าเรามัวแต่มาทำเกี่ยวกับเพลงอะไรอย่างนี้
วันที่พ่อเสียเราเลยรู้สึกว่ามันเหมือนติดค้าง

ครอบครัวพี่ใช้วิธีไหนบ้างที่พยายามอยากจะรู้เรื่องนี้

พี่จะต้องมาจุดทูบหน้าบ้านทุกวัน

เพื่อสื่อสารกับคุณพ่อ พยายาม อยากให้มา

จนกระทั่งวันหนึ่งแม่ทักบอกว่า
ก๊อฟถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยเนี่ยไม่ดีแล้วนะลูก

วันนั้นเนี่ยตอนคืนก็จุดทูปแล้วก็บอกพ่อบอก

พ่อช่วยโดนบันดาลอะไรสักอย่างได้ไหมให้ให้รู้

เราก็เริ่มเริ่มรับรู้ว่าที่บ้านเรามีปัญหาเรื่อง
เรื่องค่าใช้จ่าย

เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วที่บ้านจะอยู่ยังไง

อะไรที่ไปโดนบันดาลให้เราได้ยินประโยคอย่างนั้น

ใช่ซึ่งเราก็คิดว่าเออสงสัยคุณพ่อเริ่มมาดนใจแล้ว
คุณจุดทูปเรียกพ่ออยู่นานแค่ไหน

ไม่ไม่ถึงหรอกแต่ว่าหลายเดือน หลายเดือน

คือเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่มานะ
แต่ว่าเรารู้ว่าทุกครั้งที่มันมีอะไรประมาณ

เราก็ยังเขาเรียกว่าดูแลบริหารตัวเองไม่ได้ อืม
คือสมัยก่อนเวลาโดยมากจะขับรถไปเองถูกไหม ก็ขับ

ก็เป็นเด็กยังไม่ได้รู้จักการดูแลตัวเองว่า

ฉันต้องนอนตามปั๊มฉันต้องอะไรอย่างนี้รู้

ก๊อฟระวังตื่นก๊อฟระวังตื่น

ผมไม่ชัวร์แต่ผมว่าพ่อผม
แต่สิ่งหนึ่งพี่ก๊อฟจะเชื่อเรื่องสารเพียงตา
หรือสาร ตามข้างทาง ทำไม พี่ถึงเชื่อ มาก มาก ทำไมอะ อันนี้ไม่เคยรู้เลยนะ

ผมทำมาตลอดเพราะผมรู้สึกว่าเออทุกที่ต้องมี
ไม่งั้นเขาคงไม่เอาสารมาตั้งให้มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผม

ก็เริ่มขับออกจากกองถ่ายทีนี้พอเราขับมาปุ๊บเนี่ย
มาถึงบริเวณเนินเนินหนึ่ง เราขับขึ้น
ผมก็ลองเบรกดูเพราะว่ามันขับเดี๋ยวมันพุ่งไงผมก็เบรกเบรกหาย
เราก็ลองเหยียบอีก เหยียบก็จมอีก
ว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยแล้วแต่ใจใจไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเราอยากรีบไปไง
พยายามตั้งสติกับตัวก่อนเพราะว่ายังไงก็จะไปต่อ ก็ตั้งสติแป๊บนึง ตาเหลือบไปเห็น
เพียงตายอยู่ตรงนั้น ผมก็แบบเฮ้ยอะไรวะคืออะไรวะ เป็นสารไม้เป็นแบบเป็น นี่ไง เป็นสารลักษณะยังไง
ใหญ่ไหม เป็นสารเขาอะเออกลาง
สถานที่ตั้งแบบไหว้ไหว้ ไหว้เจ้า พ่ออะไรเงี้ยอ่า ตามภูเขาอะ เออเออ
ถูกต้องเป็นอย่างนั้นเราก็แบบเฮ้ย หรือว่าเตือนหรืออะไรยังไงวะไม่รู้เว้ย
แต่ว่าจะไปหรือไม่ไปอะไรว่างงว่ะ
อะสมมุติไม่ไปอะ กลับรถ
กลับรถอะงั้นกูลองเบรกอีกที เบรกได้ คือเบรกได้เลย
ถ้าไม่ไปให้กลับรถเนี่ยเบรกได้ อ่า แต่พอจะไปต่อ เบรกได้ อะ
งั้นลองกลับไปไหมพอจะบอกงั้นกลับรถอีกทีนึงไหมแล้วค่อยไป
เราก็รู้สึกว่าแล้วถ้าเขาเตือนแล้วอะเขาเตือนแล้วว่าถ้าเกิดคุณไปต่อคุณตายนะ
คือมันต้องเลือกระหว่าง เอาง่ายๆเสียคำพูด กับ กับชีวิตตัวเอง
ถูกต้อง ผมโทรไปขอโทษแบบ โทษแล้ว โทษอีก สรุปแล้ววันนั้น คุณ ไม่ไป
ผมไม่ไปมันไม่คุ้มเสี่ยง เออถ้าเกิดว่ามันต้องแลกกับชีวิตเรากับกับการเสียชื่อเสียง

ก็โอเคผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เข้าใจ
เหมือนกับเหมือนแบบจิ้งจกทักนี่
เออมันก็ต้องหน่อยนึงไหม
อันนี้คือเจ้าพ่อทัก เออ ทำไมคุณจะคิดว่าสารเพียงตานั้นมาทักทายมาทักคุณว่าอย่าไปต่อเลย
ผมว่าเป็นเพราะว่าตอนที่ผมขับรถไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมก็จะบีบแต่
แล้วผมก็จะบอกพ่อไงคุ้มครองหน่อยนะเดินทางไปกลับนะครับ คือเวลาคุณ
ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ เวลาคุณผ่านสางเพียงตาที่ไหนก็แล้วแต่ คุณจะบอกเขาจะบีบแตรเขาบอก เออเออ
ก็จะบอกตลอดคือต่อให้บีบที่ไหนก็จะแบบว่าขอเดินทางไปกลับปลอดภัยนะครับประมาณแบบนี้

คือเรื่องนี้ยังถือว่าชิลมาก ชิลมากนะฮะเพราะจริงๆแล้วเรื่องราวของเขาเนี่ย เคยเจอเรื่องตื่นเต้นกว่านั้น เด็กๆสำหรับคุณก๊อฟ

นี้ผมไม่รู้เป็นเรื่องราวของผีสาวที่โผล่ลงมาจากเพดาน

เนี่ยตอนที่ผมไปเนี่ยผมไปดึกมากแล้วเพราะรถ

วิธีว่าจะต้องไปล่วงหน้าหน่อย ผมก็ใช้วิธีว่าเดี๋ยวงั้น
ผมก็เอาไงดีวะเราก็มาตีสองแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแต่คือมันถ่ายเช้ามาก
ผมก็เลยถือวิสาสะ หยิบเอากุญแจ ไปเปิดห้องนอนเอา ไปเปิดห้องนอน
คือจะเล่าว่าไอ้ห้องนี้มันมีทุกอย่างที่มันครบองค์ประกอบที่น่าจะมีผี

บรรยากาศในห้องมันเหมาะที่จะเจอ
เช่นมีโต๊ะเครื่องแป้งตั้งกระจกอยู่ตรงเตียง
อ่าอะไรประมาณที่เขา เตือนกัน โดยมาก อ่า อ่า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

มานอนกับพี่ผมก็นอนได้แล้วนะ ไม่ไหว แล้วไม่ไหว ใช่ เพราะไม่ไหวแล้ว รำคาญมากเพราะเออเดี๋ยวต้องตื่น เช้าตีห้า

แล้วผมจะบอกคือมันง่วงแล้ว หรือว่าเบาะหรือว่าไอ้ไอ้ที่นอนมันอาจจะแบบยุบอยู่แล้วก็ได้ป่ะ
ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แต่ผมก็บอกว่าช่างเถอะนอนดีกว่า
นอนเถอะนอนนอนนอนเชื่อพี่นอนเถอะ ก็นอน นอน ผมก็นอน
มันก็มีเสียงแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยผมแบบ
โอ้ยอะไรนักหนาวะคือเรารำคาญแล้ว เราก็เลยเพิ่งเริ่มสังเกตตรงไอ้ตรงเพดานฝ้า อืม

รอยคราบเหมือนเหมือนคราบเลือด

ไม่ใหญ่แล้วก็เหมือนเหมือนฝนตกที่ฝ้า

เออเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าอ๋อมันก็เป็นน้ำรั่วเออฝ้าก็ไม่มีอะไร
แต่เราก็ยังนอนหงายอยู่ไงเราก็แบบ อะไรอะไรอะไรนักหนาเนี่ย ก็ยังมองอยู่

ผมก็นอน มีเสียงแก๊กผมนึกใจ
อะ งั้นเอาอะไรก็เอาเลยดีกว่าเอาให้มันเห็นเห็นเอาให้มันจบ
ผมก็นอนผมก็ลืมตาฟึบ ไอ้ตรงคาบที่เราเห็นอะ เป็นหน้าผู้หญิงพุ่งเข้ามา จริงเหรอ พุ่งใส่คุณเลยเหรอแล้วมึงทำ จริง ๆพุ่งใส่เลย
กูตกใจสิ กูก็ออกไปนอนในรถสิ เหรอ แล้วหนุ่มอยู่ด้วยไหมวันนั้นหนุ่มอยู่ด้วยไหม เออ ที่นั่นแหละไม่รู้เพราะว่า
มันมันนานมากแล้วแล้วตอนนั้นยังไม่ไม่รู้อะไม่รู้เขาแบ่ง คือที่เราไปพักเลยใช่ป่ะ

ที่เดียวกันนั่นแหละเออ พุ่งอะปุ๊บแล้วพุ่งกลับไปเลย พุ่งแบบเร็วๆ คุณตาฝาดป่ะ ไม่ได้ไม่ได้ง่วงแล้วแบบหลับไปแล้วเลย ไม่ฝาดเต็มลูกตา ไม่มีทาง

เช้ามาได้ถามในโรงแรมไหมว่าอะไรเกิดขึ้น

เพราะว่ามันเป็นห้องที่เคยมีผู้หญิงโดนหลอกมาข่มขืน
เสร็จแล้วเขาก็โดนฆ่าแล้วโดนยัดไว้บนเพดาน

เอาง่ายห้องนี้คือมันเป็นห้องปิดตาย

เขาทำให้มันเหมือนว่ามันเป็นห้อง ปกติปกติ

ถ้าเกิดสังเกตดูดีคุณตอนนั้นคุณเล่นกับผม

ชีวิตการเป็นดาราที่คุณคิดว่าคุณเจอเต็มแล้ว

ละครเวทีบ้านเราเนี่ยมันจะมีที่เล่นหลายที่

ละครเวที คุณไปเล่นที่ไหนนะ ผมไปเล่นที่

หมอบอกหนูง่วง หนูเหนื่อยหนูขึ้นไปนอน
ได้ยินเสียงฝักบัวเปิด

ก็เห็นคนยืนอยู่อีกฝั่งนึง

วันที่หนึ่งมกราคมของปีสองพันหกสิบ
จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ช่วงที่สองตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน
จนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม

บุคคลผู้ใดในโลกนี้ที่มีดาวเสา
หรือดาวราหูเล็งชะตากำเนิด

มันจะเข้าเกณฑ์ดวงแตก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใคร

นี่

หมอลุกไปมาดูหมอดู อ๋อ

เขาจุดทูปเรียกพ่อเขาเป็นเดือนเลยอะ

มีชีวิตที่ตกอยู่ในอบาย

ที่เปิดให้มาได้บ้าง

อันนี้ที่เราต้องเป็นห่วงพ่อเรานะ
อันนี้เรื่องจริงนะคนที่ดีที่เขาตาย

จะไม่กลับมา อันนี้เป็นมุมหนึ่งนะฮะ

ท่านอาจจะมาช่วยทักเราไม่ให้เราไปถึงฆาตได้

เรามักจะต้องผ่านที่มีสารบ้าง
ภูเขาบ้างที่เขาเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่
คือในที่แบบนี้มักจะมีทั้ง
พูดผีปีศาจดวงวิญญาณเจตพูด
และดวงวิญญาณพวกนี้คือคนที่เกิดประสบบัติเหตุแล้วยังไม่ถึงที่ตาย
คือคือเป็นอย่างนี้คนบางคนตายแบบฉับพลันบางทีวิญญาณมันไม่ได้ไปไหนยังวนอยู่

ทีนี้ไอ้วิญญาณแบบนี้เนี่ยอยู่เนี่ยพอนานไปเนี่ยมันก็จะมีสองอารมณ์แล้ว
อารมณ์หนึ่งคืออารมณ์อาฆาตพยาบาทสิ่งที่ทำให้ตัวเองตาย
ก็ไม่รู้ล่ะใครจะถึงคาดดวงอ่อนมาแล้วกระแสอ่อนไม่แรงในรถไม่มีไม่มีเครื่องรางของขลังอยู่ในรถเลย
แวบไปเห็นเกิดไปเหตุตาย ก็มี
สิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นบ่อยเขาก็จะสร้างสารไว้ให้
อย่าลืมนะสารที่จะสร้างมันไม่ได้อยู่ใครจะมาสร้าง
เมื่อสร้างไว้ให้เขาก็เขาก็คือมีสารแล้วเขาก็อยู่เขาเรียกเจ้ามีสารแล้วก็อยู่ในศาล

แล้วพอช่วยเหลือดนจิตเป็นนิมิตให้เห็นเตือนระวังเนี่ย
คนยิ่งเอามาลัยมากราบมาไหว้เอาพวงมาลัยมากราบมาไหว้เอาเครื่องมาเส้นสูงเนี่ย
เขาก็ดวงจิตเขารู้สึกว่าเออก็เป็นเจ้าพ่อดีเว้ย
ช่วยคนดีกว่า ช่วยคนดีกว่าเป็นมงคลเขาก็คอยช่วยอันนี้อยู่จริง
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณไหว้คุณก็เลยแค้วคาดมาตลอด
เวลาเราผ่านในในสถานที่ข้างทางที่มีสารเพียงตาเช่นหน้าสารอาญาเห็นไหม
เออตรงต้นโพ โค้งร้อยศพโค้งร้อยศพ มี
ทุกครั้งที่อาจารย์ผ่าน ต้องบีบแตร
เคยถามหลวงพ่อมีกระถากันผีไหม
เพราะว่าบางคนบอกว่ามันมีอะไรมาให้เห็นตรงหน้าแล้วก็ทำให้ตกใจ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยท่านบอกอย่าไปใช้คาถากันผี
พนมหรือตั้งดวงจิตนิ่งว่าขออุทิศบุญกุศลที่สร้างมาจงสำเร็จแก่ดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้
ณที่ตรงนี้คราวนี้เราเจอที่ไหนไม่ว่าจะใครเนี่ย ก็ แวบนึงขออุทิศบุญให้สำเร็จแก่ท่าน บุญที่เรามีเนี่ยขอให้จงเป็นสำเร็จ
กับดวงวิญญาณท่านทั้งหลายอย่าหลอกหลอนเราแล้วก็ปกป้องคุ้มครองเรา
โอเคนะฮะมาถึงเรื่องอีกมุมหนึ่ง นะครับที่ว่ามีผู้หญิงเนี่ย ถูกฆ่าตาย เอาไว้ข้างบนขื่อข้างบนฝ้านะฮะ ได้ ผู้หญิง
แล้วเขาไปนอนแล้วปรากฏมีผู้หญิงโผล่หน้ามาหาเขาเนี่ย
โอ้โหดวงจิตเนี่ยต้องมีความอาฆาตพยาบาทเขาเป็นผู้ถูกกระทำ
เขาทั้งถูกทั้งข่มขืนทั้งถูกฆ่าถูกซุกศพ
คือไม่ว่าจะถูกกระทำด้วยการอันใดเนี่ยในทุกที่เนี่ยย่อมมีคนตาย
พื้นที่ทั้งแผ่นดินมีคนตายหมดแต่ตายต่างกันแต่อันนี้มันตายผิดปกติ
เขาย่อมมีดวงจิตผูกอาฆาตพยาบาทแล้วก็มีความคิดแล้วมันไปนอกพื้นที่ไม่ได้ไง
อยู่ได้แต่ในห้อง ต้องในนั้นเท่านั้น ต้องอยู่บริเวณนี้เท่านั้น

เคยเห็นไหมเวลาที่มีการเกิดบริเหตุหรือเขารู้ว่าถูกฆาตกรรมแล้วมาทิ้งตรงนี้
เขาจะมีไปนิมนต์พระมารูปหนึ่ง แล้ว ก็จุดธูป อัญเชิญวิญญาณ อ่า เออเออเออ
อ้าวอย่างนี้ตรงนั้นคือเขายังไม่มีใครไปเชิญออกสิ
จะไม่มีใครเชิญไป เขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็จะแบบอาฆาตพยาบาทเฝ้ามองว่ามันใช่ไหมไอ้ที่ข่มขืน

อีกเรื่องหนึ่งที่คุณกำลังจะเล่าที่ไหน
เป็นโรงแรมโรงแรมหนึ่งอยู่ที่ต่างจังหวัดซึ่งซึ่งค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้ว

เราก็ฟังเอาไว้เราก็โอเคโอเคโอเคครับ
ก็รับมาปฏิบัติ
ก็คือเวลาอยู่ที่นั่นเราก็ทำตัวดีๆ ตัวดี

เราระหว่างที่เรากำลังซ้อมละครอยู่

น้องครับน้องที่อยู่ตรงผ้าม่านหลบหน่อย
ซึ่งเรื่องนี้เราเคยได้ยินมาก่อนแล้ว
ก่อนที่เราจะไปเล่นที่นี่
ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะมีอย่างนี้นะ

เราก็อ๋อพี่จริงป่ะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าจริงครับเมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนั้น

เหมือนมันเป็นผ้าม่านด้านข้าง

เขาบอกว่าอ้าวงั้นสงสัยมาแล้ว

ไม่พูดอะไรกันก็โอเคงั้นก็เล่นกันต่อ

พี่กำลังแสดงว่าทุกคนที่ทำงานเหมือนจะรู้ว่า
ถ้าสมมุติมีคนมามาดูเนี่ย

หลังจากนั้นที่คุณไปไหว้สาร

เจ้าที่ทางผีบ้านผีเรือนที่คุ้มครองอยู่ที่นี่ครับ
ถ้าหากว่าระหว่างที่พวกลูกอยู่ที่นี่เนี่ย
ยังไงขอความกรุณาช่วยคุ้มครองด้วย
พวกลูกจะตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่

เพราะว่าละครเวทีต่างจังหวัดมันไม่ได้นิยมเหมือนเหมือนในกรุงเทพ เออยิ่งสมัยก่อนนะยิ่งแบบโอ้โห อืมอืม

ก็ซ้อมอะไรกันไปเรื่อย ทีนี้มันมันใกล้เล่นแล้วไง
ทุกคนมาไหว้กันอีกนะขอให้ท่านช่วยหน่อย

ข้อตกลงกันก็คือว่าให้ไหว้แล้วก็บอกท่านบอกว่า

เดี๋ยวถ้าตั๋วเต็มเนี่ยสัญญาเลย
จะตั้งใจซ้อมประพฤติดี
คือทำทุกอย่างเต็มที่จริงก็ไหว้

เสาร์อาทิตย์ สามวัน
วันพุธ ตัวเต็ม
จากที่ไม่มีทีท่าว่าจะขายตัวได้ หลงเหลงมาก หลงเหลงมาก
เราก็รู้สึกว่าเออโอเคท่านมาดีว่ะ

ถ้าหากว่าเราดีกับท่านท่านก็ดีกับเรา
จนทั้งวันหนึ่งมีทีมงาน

มันก็ขึ้นไปนอนในขณะที่ทุกคนอยู่ที่โรงละครอันนี้

หมอบอกหนูง่วง หนูเหนื่อยหนูขึ้นไปนอน

ได้ยินเสียงฝักบัวเปิด

มันก็แบบ คงขึ้นมาพักผ่อน

เผื่อว่าคนที่ขึ้นมาอาบน้ำใครล้มหรืออะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าไอ้ในอ่างอาบน้ำที่มันมีฝักบัวเนี่ย

ไม่มีใครอาบน้ำได้ในห้องก็ไม่มีใครอยู่กับมัน

อะ แล้วก็

ยังไงไม่รู้มันสั่งใหม่ได้ไง เอามากิน
แล้วกันเพราะมันอ้วนที่บอกไอ้เนี่ยอีนี่มันอ้วน มันก็กิน

มากินของกูทำไม มันก็วิ่งวิ่งวิ่งออกมาที่โรงละครแล้วมันก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง
จะตั้งใจทำงานนะจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดขอให้ช่วย

ก็คือไปพักที่นี่แหละ เรื่องไม่ได้มีอะไรหรอก

ผมไปของผมต่างหากมีเพื่อนเล่นละครเวที
ผมก็ไปที่นั่นแล้วก็ต้องค้างคืนคืนนึง
ระหว่างนั้นเพื่อนไปซ้อมผมก็เลยขึ้นไปอาบน้ำ

เปิดเปิดเปิดฝักบัวเปิดเปิดเสร็จปุ๊บก็สระผมก็
อ้าว ทำไมหยุดไป

ก็เอ๊ะหรือว่าเราจะแบบลืมเปล่าวะ

เปิดใหม่ บิดสุดเลย

อ้าวหยุดอีกแล้ว

เสียงเคาะประตูเลย อย่างนี้เลย

เหตุการณ์เดียวกันเลย ใช่ก็วิ่งออกไปเปิดประตู
อ้าว ไม่มีใครนี่ว่ะ

แต่ทีนี้ผมมันก็ยังแบบเปียกไอ้นั่นอยู่อะ

กลับกรุงเทพเลย วันนั้นอะ
แต่คุณก๊อฟประทับใจเรื่องนี้ที่สุด

เราก็ได้รับการว่าจ้างมาให้ผลิต

ผมก็อาก็รับมาผมก็เอาอีเรื่องที่เคยเคย

เราก็ไปเนี่ยผมก็ไปทำงานคือความที่
เพราะฉะนั้นคือต้องทำงานรีบรีบ แข่งกับเวลา กี่วัน

ต้องให้จบให้ได้ต้องให้จบให้ได้ไปถึงปุ๊บผมก็รีบทำงานเลย
ก็วางบล็อกชงบล็อกฉากอะไรให้เรียบร้อยทีละสามฉากห้าฉากอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ถ่ายถ่ายไปเรื่อยจนกระทั่งมันมีอยู่ฉากหนึ่ง
ฉากหนึ่งเนี่ยที่เราวางไว้ก็คือจะเป็นกล้องเนี่ยถือ handheld
แล้วก็วิ่งตามตัวละครมาวิ่งตามตัวละคร
เสร็จแล้วก็จะเป็นหักลงบันไดต่อ
ต้องเล่าก่อนว่าพอลงบันไดมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นห้องห้องเล็กห้องหนึ่ง
เป็นห้องสำหรับเขาเรียกว่าเก็บพวก อุปกรณ์ทำความสะอาด
มันไม่ได้เป็นห้องใหญ่โตอะไรนะเอาไว้แค่เก็บของ
เสร็จแล้วมันจะมีหน้าต่างเล็กเป็นช่องระบายอากาศอยู่หน่อยนึง
ซึ่งมันเป็นโซนที่คนไม่ค่อยได้ใช้

กล้องเดินตามวิ่ง วิ่งลงเสร็จปุ๊บ

มีอะไรอะเออมันก็ไม่ตอบ

ไอ้ตากล้องก็บอกว่าพี่เมื่อกี้
พอเราจะลงบันไดอะไอ้ตรงช่องช่องนี้ที่เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มี ไม่มีผมบอกว่าอะไรตาฝาดหรือเปล่า
เอาใหม่เร็วๆเพราะว่าต้องทำเวลา

มือกล้องใส่แล้ว

ไม่ชัดเจนเพราะว่ามันเห็นในเลนส์ที่เขาถ่ายไง

ไม่เพลย์แล้วไม่มีประโยชน์แล้วแสดงว่ามา

แล้วก็ทำงานไปแล้วก็อย่าบอกให้ใครรู้

ถ้าเกิดว่าลูกทำอะไรผิดไปขอโทษด้วยนะครับ

เป็นฉากแบบว่าเป็นทางเดินเป็นโถง
นางเอกจะต้องวิ่งหนีผีข้างมืดมาก

ตอนวิ่งมาแล้วไฟมันระเบิดมันก็สวยดีเนอะ

สี่ สาม สองโป๊ะ โป๊ะ สองที
คืออย่างที่ใจเราคิดเลยแล้วภาพก็ออกมาเป็นอย่างนั้น อย่างที่ใจเราคิดเลย

ตากล้องมันตกใจสิ ถ่ายไม่ได้มันก็หยุดสิมันก็คัดดิ
คือตอนที่นั้นคุณพูดออกมาไหมว่าเออถ้ามัน คิดในใจ ผมคิดในใจ ผมคิดในใจ
และอะไรรู้ไหมแล้วประเด็นคือว่าวันนั้นไม่ได้ไหว้
แล้วไปเหมือนไปใช้สถานที่ตรงนี้เพราะว่าลบหลู่
แล้วสุดท้ายก็เลยมาถามบอกทีมงานบอกว่าเฮ้ยมันมันอะไรนักหนาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนูว่าไม่กล้าเล่าให้พี่ฟังเดี๋ยวว่าเลิกแล้วหนูจะเล่าให้ฟังบอกทำไมมีอะไร
เตรียมงานเสร็จปุ๊บมันไปพูดว่าบอกว่า
ไม่รู้จะมาถ่ายทำไมถึงที่นี่ไกลก็ไกล

ซึ่งโซนนี้เป็นโซนที่เขาไม่ได้ให้ใครพักแล้ว

คือออกมาจากห้องกลางดึก
กะจะมายืนดูบรรยากาศหน้าห้องชิว

ยืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งผู้หญิง

เราก็ไปโทรถามว่าข้างล่างมีอุบัติเหตุ

ไปดูแล้วส่งส่งยามไปดูก็ไม่เห็นมีอะไร
กับตาก็เคยเจอกับตาไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก
คงจะมีใครเคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้
เรื่องที่มาหนึ่งประตูเปิด

คือน่ากลัวเอางี้ลูกน้องที่ไม่เชื่อเรื่องผีเนี่ย

เขามาทำเพื่อให้รู้ว่าเขามีตัวตน

พลังที่เกิดจากการสะสมเกิดจากสองประการ
หนึ่งด้วยแรงบุญสองด้วยแรงอาฆาต
ทีนี้บางที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของผี
แต่เป็นเรื่องของครูบาอาจารย์
ก็ก๊อฟก็รู้นี่ครับว่า
ไอ้ที่แบบในละครเวทีที่เราไปเล่นกัน
ในแต่ละที่มันก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้

มันก็ต้องมีแบบพระพระมุณีพ่อแก่

ด้านหน้าก็จะมีพระพรมพระภูมิเจ้าที่

ข้อหนึ่งอย่าไปกลัวถ้ากลัวจบเลย
กลัวนี่เป็นสภาพที่อ่อนแอรับสภาพต่อไป
อย่างผมเนี่ยผมไปผมก็ไม่ได้กลัวนะ

เพราะความกลัวทำให้เขามาหาง่าย

เข้าไปในเที่ยวไปเที่ยวหรือไปพักในที่อย่างใดเนี่ย

บนห้องปุ๊บห้องวางเวงน่ากลัวอะไรก็ตามทีเนี่ย

นโมตัสสะพระควาโตอะระหะโตสมาพุทธศะ
ข้าพเจ้านายกัญชัยกำเนิดพลอย

ขออุทิศบุญให้เจ้าที่

ดวงวิญญาณผู้สถิต

ให้นอนหลับเป็นสุขอย่ามีทุกข์
คืออย่างนี้นะคนบางคนรู้คาถากันผี
แต่ผีจะกลัวที่สุดคือกลัวการมีเหตุ

หากดวงวิญญาณท่านมาหลอกหลอน

หรือด้วยอารมณ์ใดก็ตามที
แล้วเกิดข้าพเจ้าตกใจกลัวภาวะหลอนช็อกตายไป
ด้วยกรรมที่เกิดขึ้นจะตกแก่ท่านดุดเดียวกัน

อย่าหลอกหลอนอย่ามาให้เห็นอย่ามาให้ได้กิน
มันจะมีหลอกหลอนได้กินยามาโซ่ลาก

อาจารย์ตอนนี้ถ้าสมมุติท่านผู้ชมบ้านที่บ้าน

คือถ้าบ้านไหนมีผีให้คิดเลยโชคดี

ถ้าเขาคิดร้ายเขาจะต้องทำอะไรกับคุณก๊อฟมากกว่านั้น
ดังนั้นถ้าคราวนี้นะนึกถึงเลย
โรงแรมนี้จำชื่อไม่ได้หน้าตาแบบนี้

ทำบุญครั้งใดก็กรวดน้ำให้เขา อืม
แล้วถ้าคิดดูแล้วถ้าบ้านนี้เป็นบ้านเราอะ

วันนี้คุณหนุ่มกัญชัยกวดน้ำให้ฉัน

เขาก็จะเป็นสิทธิเหมือนกับผีพิทักษ์

เขาจะตอบแทนเขาไม่เคยมีใครได้

อาจารย์ผมถามนิดนึงผมมีเรื่องสงสัย

คือเพิ่งย้ายไปอยู่บ้านใหม่ได้ไม่นาน

เกี่ยวไหมกับการที่เราอาจจะไม่ได้ไปไหว้
หรืออาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรขอเขาหรืออะไร

นั่นไง ในปีสองพันสิบเอ็ดดวงชะตาที่รุ่งโรจน์
ดีหนึ่งประเภทหนึ่งกันดวงดีมาก

จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ช่วงที่สองตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน

ฟันธง

หรือดาวราหูเล็งชะตากำเนิด

แตก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ อาจารย์ผมถามนิดนึงผมมีเรื่องสงสัย

คือเพิ่งย้ายไปอยู่บ้านใหม่ได้ไม่นาน

เขาอยากจะมีลูกมากเกี่ยวไหมกับการที่

หรืออาจจะแบบไม่ได้ทำอะไรขอเขาหรืออะไร

ทำให้แบบไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาพยายามมาก
มันต้องดูในดวงไง ต้องดูในดวง นั่นไง

ภรรยา ว่าข้อที่หนึ่ง
ไปหาคุณหมอตรวจร่างกาย

ตัวพี่ก๊อฟมีน้ำยาหรือไม่หรือ

คือทางภรรยาไม่ได้มีปัญหาอะไร
เคยมีแต่ตอนนี้โอเคแล้ว คือ
ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับผนังมดลูก คืออย่างนี้นะ

นี่คล้ายมาก อาทิตย์กำเนิดอยู่สิงห์

ตามเวลาเกิดลักษณะอยู่ราศีตุล สิง

ศิลปะเพราะราศีตุลมีดาวสุก

เป็นคนชอบจัดสรรการกินการอยู่การนอน

เป็นคนที่แบบเหมือนดูง่ายแต่จริงแล้วเยอะมาก

มีลูกดีหรือไม่มีลูกดี
อ้าว เออเออ ต้องดู ใช่ไหม ต้องดูเมียด้วยไหม

ทีนี้ไอ้เรื่องลูกเนี่ยคือดวงชะตาในดวงนี้

ลูกเนี่ยลาหูคนเกิดราศีตุลลักษณะราศีตุล
มีดาวเจ้าเรือนปุตตะคือราหู
ราหูในดวงเนี่ยเป็นเกษตราธิบดี

แล้วในดวงชะตาเนี่ยพี่ก๊อฟเกิดวันอาทิตย์
ส่งผลให้ดาวราหูเป็นมนตรี
มนตรีก็แปลว่า ลูกเป็นมนตรี
แปลว่าเมื่อมีลูกแล้วจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
มั่นคงขึ้นมียศมีศักดิ์มากขึ้น

มีแล้วดีไง
มันอธิบายด้วยดวงด้วยภาษาแบบนี้
เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วมีแล้วจะมีปีไหนดี

ในทางการขออธิษฐานต้องทำอย่างไร
ตามดวงเนี่ยเห็นได้ชัดว่า
ในระยะเวลาประมาณสักสี่ห้าปีมาเนี่ย

จะทำอะไรในความเป็นไปก็ทำดีครึ่งหนึ่ง

อะไรอย่างนี้จากวันที่หกกันยายน

ไปจนถึงวันที่หกตุลาคม

ชีวิตดีโคตรโคตรดีมาก

ฟันธงเออ เอาละ

ขอให้คุณก๊อฟรู้ว่าตอนนี้
มีภรรยาอันเป็นที่รัก

ต้องไม่สัมพันธ์เกี่ยวข้องทั้งทางตรงทางอ้อม
เปิดเผยปิดบังกับใครผู้ใด

ไม่มีเพื่อนผมไม่เคยมีอย่างนั้นครับ ครับ อย่างนี้

คุณก๊อฟเนี่ยตามดวงเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้

ในวันเวลาหนึ่งของคนเกิดลักษณะราศีตุล

ศึกษาค้นหาว่าความสุขนั้นหนาคืออะไร

แต่พอวันหนึ่งมีครอบครัวนะรู้สึกเลยว่า

เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่า
มีเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะมีลูก
โดยเฉพาะจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ยในช่วงที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งมกราคมของปีสองพันหกสิบ
จนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์
ช่วงที่สองตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน

จนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม

ฟันธง คือ

เนี่ยเราจำเป็นต้องดูดวงไหมครับว่า
ดวงสัมพันธ์กันไหมในการที่จะต้องแบบมีลูกหรืออะไรยังไง

คุณก๊อฟเวลาให้ดูดวงให้ใครดูดวงนะ

บุคคลผู้ใดในโลกนี้ที่มีดาวเสา
หรือดาวราหูเล็งชะตากำเนิด

บุคคลผู้เกิดมามีเสาเล็งดวงชะตา

เมื่อตกมาเป็นกรรมทายาทสู่ตน
คือ จะมีใครก็เลิก

อันนี้เป็นพื้นดวงชะตาที่มีโครงสร้างนี้อยู่

หนึ่งได้ภรรยาที่เป็นแม่ม่าย
ได้เป็นภรรยาที่เขาเป็นลูกกำพา
ได้เป็นชาที่เขาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา

แต่ได้ภรรยาที่ดีปกตินี่แหละครอบครัวอุ่น
แต่ว่ารู้แล้วว่ามีเกณฑ์อย่างนี้

ชวนกันทำบุญสร้างโบสถ์
วิหารสร้างเจดีย์ทำกับ โรง กับโรงพยาบาลไอ้บุญอย่างเงี้ยจะเกื้อกูลทำให้ไอ้ภัยที่จะมีเนี่ยเข้ามาไม่ได้ เข้าใจยัง แล้วคุณก๊อฟจะมีอีก อย่างหนึ่งนะคุณก๊อฟจะมีดาวปัตตนิเป็นลาภะปัตตนิลาภะแปลว่างี้ครับ นี่เขาทำกัน ตลอดเลยนี่เขาทำตลอดอยู่แล้ว อ๋อแล้วเขาทำตลอดเหรอ
หญิงใดได้สัมผัสได้สัมพันธ์
แม้เลิกจากกันไปลืมไม่ได้

คู่ที่อยู่คือคู่ปกติเนี่ยนะ

แต่จะเป็นอะไรรู้ไหม ปัตตนิคือคู่เป็นลาภะเมื่อมีคู่ที่ตกลงปรงใจมีพฤติกรรมนิตินัยพฤตินัยมีพิธีแล้ว
เรียกว่าคู่ที่ถูกต้องถูกต้องไหมมันจะเป็นลาภะ แปลว่าอะไรหากยังประโยชน์ให้เกิดก่อร่วมกัน
ทำธุรกิจร่วมกันทำงานร่วมกันเขาช่วยอย่างหนึ่งเราทำส่วนหนึ่งหนุนดวงให้มีลาบ
ดวงนี้มีลูกแน่ไหมฮะ
ตามดวงเนี่ยดูแล้วยังไงก็มีแน่แล้วจะมีตามเวลาที่ว่าด้วยนะแล้วเขาก็จะได้ลูกที่ดี
ลูกที่มีสติปัญญาดีลูกที่มีเหมือนมีบุญวาสนามาเกิดแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันในความเป็นไป
อาจารย์อยากจะให้ก๊อฟเนี่ยนะไปทำอย่างนี้ครับคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ
คือถูกทำแท้งเยอะ เพราะฉะนั้นวิญญาณพวกนี้จะกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแล้วรอจ้องเกิดให้ได้
แล้ว ให้เตรียมธูปเทียนแพ มันจะมีธูปเทียนแพที่เขาผูก
เอาไว้อะดอกไม้นะไปไหว้อยากไปไหว้ไหนอะเราชอบหลวงพ่อ
พระดีดีพระที่สำคัญแล้วกัน หรือเจ้าแม่กุลอิมเรียกก็ได้นะ
แล้วเราก็ไปทั้งคู่ข้าพเจ้าก๊อฟเบญจพลเชยรุนภรรยาชื่อนี้
เป็นสามีภรรยาถูกต้องกันตามกฎหมาย
บัตรนี้พร้อมแล้วในทางฐานะความมั่นคงและชีวิตวัยในปัจจุบัน
พร้อมจะมีบุตรขอเทวดาที่รักษาหลวงพ่อโสธรถ้าเป็นหลวงพ่อโสธร
เทวดาที่รักษาพระแก้วมรกฏถ้าไปไห้พระแก้วมรกฏ
ที่จะหมดอายุไขจากการดูแลรักษาองค์พระ
มาเกิดเป็นลูกข้าพเจ้าเถิดจะเลี้ยงดูให้ดีสืบไป
จะได้ลูกเทวดา จะได้ลูกเทวดามาเกิด
จะทายต่อนะ จะมีลูกพร้อมทั้งงานรุ่งโรจน์มากที่สุดในรอบชีวิต
โอ้โหคืออย่างนี้นะ ผมจะพูดให้ฟัง
ปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดที่เมื่อกี้มดดำกำลังถามว่า
ปีสองพันหกสิบเอ็ดราศีไหนจะมีลูกดี
ลูกจะมาส่งเสริมเรื่องการงานและชีวิต

ดวงชะตาที่รุ่งโรดดีหนึ่งประเภทหนึ่ง
โดดเด่นสุดแรงสุดดีสุดสำเร็จสุด

กันดวงดีมาก ตุล

ข้อสองบ้านคุณก๊อฟหรือรถยนต์

หมายว่าต่อให้ทำใหม่
มันก็ต้องมีอันนั้นซ่อมอันนี้เสียทำให้เสร็จ
รถเนี่ยนะก็จะมีสิ่งที่ซื้อรถอุตส่าห์ดีที่สุด
มีตำหนิของมันจะมีตำหนิคือทั้งชีวิต
มันพาผมไปตะเวนเปลี่ยนรถไปด่าเขา
ทำไมไม่เปลี่ยนรถรถออกมาอย่างนี้ได้ไง มัน

ฉะนั้นสองราศีก็เตรียมตัวรับมือให้พร้อม
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราดีกว่าครับ พี่ก๊อฟ เบญจพล คุณก๊อฟเบญจพล นะฮะยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่นำเสนอในวันนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับผมมูตัวพ่อนะฮะมูตัวแม่นะครับ
มูขั้นเทพนะครับในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น